อยู่สวนบัวจ้ะเห็นป่ะน่ะรถไถนา จะทำน้ำบัวจ้า
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้ว
อยู่ที่นาบัวค่ะเตรียมปลูกบัวเก็บบัวเอาไปขายนะคะ
ต้อนรับวันพระนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้ค่ะหลายพื้นที่ยังคงมีฝน
แต่ว่าหลายพื้นที่เช่นกันก็ฝนลดลงนะคะตรวจสอบภาพจากเรด้าก่อนเลยนะคะ
นี่คือส่วนกลางของประเทศคือบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่ที่มีฝนปกคลุม
แถบจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครซะเป็นส่วนใหญ่
กรุงเทพมหานครจะเล็กน้อยเบาบางนะคะแต่ว่ามีผู้ที่อยู่ในพื้นที่รายงานมาว่าลำลูกกาก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนะคะ
ที่เหลือก็เป็นตกกระจายเบาเบาค่ะภาพใหญ่นะคะก็คือภาพถ่ายดาวเทียม
ก็ยังคงเห็นนะคะว่ามีพื้นที่สีเขียวปกคลุมอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ
ไม่เยอะมากนักนะคะแต่ว่าก็จะมีโอกาสเกิดได้ในตอนกลางของประเทศค่ะ
ปัจจัยก็คือเรื่องของมรสุมนะคะตามแนวเส้นความกดอากาศเท่านี้เลย
พาดผ่านทั้งตอนบนแล้วก็ตอนล่างคือแถบภาคใต้เพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวก็เตรียมรับฝนกันได้เลยนะคะ
จากทิศทางลมก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนนะคะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไปบริเวณประเทศไทยนะคะ
แล้วก็พัดเสยขึ้นไปบริเวณตอนบนของภาคเหนือด้วยนะคะ
พื้นที่ที่จะเกิดฝนก็มีดังต่อไปนี้ค่ะมาแต่ตั้งแต่ตอนเช้านะคะยังเบา
สีฟ้านี่คือยังไม่ตกแค่ครึ้มอากาศเย็นนะคะ
แต่ว่าฝนจะตกมากหน่อยจะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำตามเวลานัดหมาย
จะมีพื้นที่บริเวณตอนบนคือภาคเหนือแถบตอนภาคเหนือตอนล่างนะคะ
พิสุนโลกพิจิตรอุตรดิษฐพยาวลำปางนู่นนะคะรวมถึงภาคใต้
สุราชธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชลงไปถึงพัทธลุงและหาดใหญ่ด้วย
แต่ต้องระวังเรื่องคลื่นค่ะบริเวณนี้เช่นเดิมนะคะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันเป็นฝั่งรับลมมรสุมพอดี
เพราะฉะนั้นคลื่นก็จะสูงหน่อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ภาพรวมแล้วต้องเตรียมรับมือเรื่องฝนค่ะ
เป็นโอกาสดีนะคะที่ภาคเหนือภาคอีสานจะพอมีฝนบ้าง
จะเป็นฝนที่ตกเป็นละอองค่ะไม่ได้เป็นฝนชุ่มฉ่ำตกหนัก
แต่ถ้าพื้นที่ไหนตกหนักขอให้สำรองน้ำกันเอาไว้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเตือนกันล่วงหน้าค่ะว่าช่วงปลายเดือนนี้จะเริ่มเข้าสู่ภัยแรงของหน้าฝน
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับน้ำเอาไว้ก่อน
ส่วนภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะก็จะยังคงมีฝนและคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าคลื่นสูงหน่อยก็คือภาคใต้ฝั่งอันดามันแถบระนองพังงาภูเก็ต
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เตือนกันเอาไว้ค่ะว่าช่วงบ่ายค่ำยังมีโอกาสเกิดฝนอีกเช่นเคยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะท่านใดที่จะต้องวางแผนเตรียมการรับมือในการทำการเกษตร
การสำรองน้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เพราะว่าในช่วงของปลายมิถุนาจนถึงกลางกรกฎาคมก็อาจจะประสบกับปัญหาภัยแล้ง
ขอความร่วมมือในการใช้น้ำทางอุปโภคบริโภคกันด้วย
ดิฉันขอไปดูทำนาบัวก่อนนะคะไม่รู้ไปถึงไหนแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ